จากน้องโพน่ารักมาดูความดราม่ากันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ดราม่าในละครนะไม่ใช่ดราม่าในชีวิตจริง
ยกให้เป็นเจ้าพ่อกันเลยมีกันหลายคนเลยทีเดียวนะ
แต่ตัวจริงเขาเนี่ยหล่อใสวัยรุ่นแสบสนสายฮานะจ๊ะ
แต่ละครของหนุ่มเจมส์แหมมันขัดจิตขัดใจ
ดราม่าหนักสะเทือนใจทุกเรื่องค่ะ
อย่างล่าสุดที่กำลังออนแอร์อยู่

ทุกข์ทั้งคนรักมีแฟนใหม่

ซีนอารมณ์ทุกตอน
ไหนจะย้อนไปละครเก่านะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมนะเราแฟนละครหน้าจอ

เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่เราเห็นเขาร้องไห้
แล้วยังจะมอบหัวใจแทนทิชชู่ซับน้ำตาบนหน้าอกพี่

ไปซับน้ำตาให้เขาถามแฟนเขายัง ลืม เออ

แต่จะบอกว่าคนนี้ของดิฉันคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้ก็ยืนหนึ่งเรื่องดราม่าเหมือนกัน
คุณต่อธนภพโถเอ็นดูค่ะ
เห็นหล่อใสแบบนี้บทคอมเมอดี้ไม่ค่อยถึงมือพี่ต่อเขาหรอกนะคะ
ผู้จัดค่ะส่งแต่บทหนักให้ทั้งนั้นเลย

ดิฉันเนี่ยไม่ได้มานั่งเคลมมานั่งพูดลอยนะ
เพราะแต่ละเรื่องของหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ
ต่อเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นทางหน้าจอมาหมดแล้วนะ
เรื่องเนี่ยใต้ล่าที่เพิ่งจบไปก็โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะดูแล้วมันแบบน้ำตาอารมณ์แบบกระเจิดกระเจิง

มีความเข้มข้นนะโอ้ดราม่า
เท่แต่ว่าปนคราบน้ำตาไหนซีรีส์สร้างชื่อค่ะ
อย่างพี่น้องลูกขนไก่นะคะ
ที่ทำหลายคนเนี่ยเสียน้ำตามาแล้วทั้งประเทศเลย

คนนี้เขาเรียกว่าเจ้าพ่อละครดราม่า
รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมนะคะ

ปิดท้ายกันที่บอยประเกียร

เกลียนตลอดพากันขำทุกเทศกาลทุกกระแสค่ะ
แต่นั่นแหละค่ะในเรื่องของละครหนุ่มสายฮาคนนี้นะคะ
บอกเลยหาบทคอมเมดี้เนี่ยแทบนับนิ้วได้ค่ะ
ตัดมาค่ะละครแต่ละเรื่องดราม่ามาก

บทหนักในละครดราม่านับไม่ถ้วนจริงค่ะ
อย่างที่เพิ่งจบไปก็คือบาปอายุติธรรมค่ะ

ไม่รวมหลายเรื่องที่เจ้าตัวเล่นมาค่ะ

เคยดูมาก่อนค่ะเพลิงรักเพลิงแค้น
ไฟล้างไฟโอ้เล่นกับศรีต้าจำได้เลย

อารมณ์แบบโอ้โหผิดกับชีวิตจริงไปเลยค่ะ

ชีวิตจริงของหนุ่มบอยตอนนี้ไม่ดราม่านะคะ
เพราะว่ามีหวานใจหวานเวอร์มากนะคะ
พูดแล้วก็ดิฉันอิจฉาบอยมากเลยนะคะ

แต่นี่เอาจริงนะพี่แจ๊ครักเฮียบอยมากนะ

รูปคู่เฮียบอยไม่ใช่รูปแบ็คกาวน์อะ

แต่ว่าคือเรื่องของเรื่องอะ

รูปนี้คุณผู้ชมนี่ ถ้าส่องได้ เนี่ย ปิดชื่อด้วยแจ๊กกะลีน
รูปหน้าเก่านะคะมีบอยกับณเดชน์คือ

แบบลุมกันแย่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่ฉันเปลี่ยน ไม่เป็น เหมาทำไมเหมาฉันล่ะ เอาไป แกเอาไป แย่งไม่เอานะ